เนื่องจากมีสวสองร้อยห้าสิบมันทำให้เห็นภาพอยู่แล้วว่าพักไหนจะจัดตั้งรัฐบาล

เพราะว่าผมไม่เชื่อว่าการเขียนกติกาจะกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างได้
ผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นคนกำหนด
นะครับและผมก็ได้ประกาศแล้วว่าในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย
เราจะเรียกร้องว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
อย่าฝืนเจตนารมณ์ของประชาชนที่แสดงออก
ถ้าเลือกตั้งแล้วใครรวบรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ ค่ะ

และถ้าฝืนผมก็จะเรียกร้องให้ สองร้อยห้าสิบ คนในสภาผู้แทนราษฎรนั้นน่ะ

เพราะฉะนั้นผมมองว่าประชาชนยังมีบทบาทในการเขียนอนาคตของประเทศไทย ค่ะ
คุณประยุทธ์จันโอชาในฐานะหัวหน้าคอสช.
เป็นคนเลือกสวสมาชิกวุฒิสภาสองร้อยห้าสิบคนแต่งตั้งเองกับมือ
แล้วสมาชิกวุฒิสภา สองร้อยห้าสิบ คนนี้ก็มีอำนาจในการที่จะลงคะแนน
ให้คุณประยุทธ์ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ
นี่เป็นการขัดแย้งทางผลประโยชน์ที่รุนแรงมาก
ดังนั้นต้องเรียกร้องให้คุณประยุทธ์ลาออกจากทั้งตำแหน่งนายกรัฐมนตรี

เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งนี้เป็นธรรมแล้วก็เท่าเทียม
การล่างกฎเกณฑ์กติกามันคือโรดแมพกลับสู่อำนาจ
ไม่ใช่โรดแมพในการคืนประชาธิปไตย

เราตัดประเด็นข้อสงสัยหรือหวาดระแวงว่าจะเกิดการเลือกตั้งจริงหรือไม่

เดินหน้าสู่การเลือกตั้งแบบไม่น่าจะมีปัญหา

แต่ไม่ได้รับรองเงื่อนไขอื่นของแต่ละพัก
การเมืองที่อาจจะเจอก่อนวันเลือกตั้งหรือหลังเลือกตั้งนะคะ
แต่เงื่อนไขคือเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้ง
ผลการเลือกตั้งออกมาคำถามคือว่า

และการเมืองไทยกลับสู่ประชาธิปไตยได้จริงหรือไม่
หลังจากที่รอกันมาเกือบ ห้า ปีเต็ม

ว่านี่เรากำลังเดินหน้ากลับไปสู่ประชาธิปไตยจริงหรือไม่

ไม่ได้ทำให้เรากลับไปสู่ร่องทางเดิมได้อีกแล้ว

เป็นสองท่านที่เกี่ยวข้องกับการเมือง
มีบทบาทในการเรียกร้องทางการเมือง

ท่านแรกค่ะอาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบัน

ว่าอาจารย์นิด้าทางด้านสถิติมาทำอะไรคะ
อาจารย์เคยมีบทบาทในการเรียกร้องทางการเมืองนะคะ
และอีกหนึ่งท่านค่ะผู้ก่อตั้งพักเกียรแนะนำสั้น
สั้นเพราะคนน่าจะรู้จักในฐานะบอกกรลายจุด
คุณสมบัติบุญงามอนงสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับผม จริงๆเป็นแขกรับเชิญที่เจอ
มาตั้งแต่ดิฉันยังสาวๆกว่านี้เยอะเลยเราทิ้งช่วงห่างกันมานานจนโอ้แต่ละแต่ละคนนะคะ ครับ จอมขวัญไม่ยอมชวนผมเลยครับตั้งแต่อยู่ไทยรัฐทีวีเนี่ย ค่ะไม่ไม่ชวนใครทั้งนั้นละค่ะไม่อยากยุ่ง
อาจารย์อานนท์ค่ะห่างหายไปนานแต่อาจารย์ยังติดตามอยู่เรื่อย
ติดตามในฐานะพลเมืองคนหนึ่งครับไม่ได้เป็นนักการเมืองครับ

เป็นนักการเมืองไม่ได้ครับ
อาจารย์อาจารย์รอวันเลือกตั้งนี้ไหมคะ
อาจารย์รู้สึกว่ามันสำคัญกับอาจารย์ที่เรียกร้องทางการเมือง

และ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้นี่แหละที่เรารอหรือเปล่าคะ คือถ้าเลือกตั้งแล้วนำเงื่อนไขไปสู่ความ สงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับนำเข้าสู่กระบวนการของประชาธิปไตย นะครับ ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ผมคาดหวังจะเห็นนะผมก็อยากให้ทุกอย่าง smooth แล้วก็เปลี่ยนผ่านบ้านเมือง
ไปสู่กระบวนการที่เป็นการบริหารบ้านเมืองในภาวะปกติ
ซึ่งอาจารย์ว่ามันจะเกิดไหมที่อาจารย์รอว่ามันน่าจะ

เอาที่แล้วที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ เหมือนน่าจะดี
ก็ตามหลักคืออยากเห็นแต่ไม่ได้แปลว่าสิ่งที่เราอยาก

เงื่อนไขมันมีความบีบคันมีความซับซ้อน
มีอะไรอีกหลายอย่างซึ่งมันก็อาจจะเกิดได้
มีปัจจัยซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด
อาจารย์ที่อาจารย์ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเนี่ยคืออาจารย์มองมิติไหนความสงบความปรองดองความมั่นคงประชาธิปไตยได้คนที่เราเพิ่งได้
คืออาจารย์มองแบบไหนที่ว่าไม่น่าจะเกิด ก็ทั้งสี่อย่างนะ
นะครับที่พูดมาเนี่ย อาจารย์ไม่ให้ความหวังอะไรเลยเหรอคะ คือคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ในการเมืองไทย
มันเป็นเรื่องของ ดุลของอำนาจ
ซึ่งถ้ามันไม่เข้าดุลมันก็ปรับตัวของมันไปนะครับ
เราก็อยู่อย่างนี้มาตั้งกี่ปีแล้วนะแปดสิบปี
แล้วก็ยังไม่ไปไหนช่วงหนึ่งเราก็บอกว่าอ๋อ
สองนักคราประชาธิปไตยแล้วเราก็จะไม่มีรัฐประหารแล้ว

อาจารย์แล้วมันไม่เสียของเหรอ อย่างนี้เรียกเสีย

เช่นบอกว่ารัฐประหารมาแล้วจะปฏิรูปประเทศก่อนเลือกตั้ง

บางเรื่องที่ผมไม่แฮปปี้เลยเช่นเรื่องปฏิรูปตำรวจเนี่ย
ผมว่าเป็นประเด็นที่ไม่ว่าคนจะเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อฟ้า
ทุกคนอยากเห็นหมดเพราะว่าต้องการให้เกิดความยุติธรรมในสังคม ค่ะ
อย่างนี้ผมคิดว่าเสียของ
คุณสมบัติค่ะไปไหมที่เรากำลังจะไปเนี่ยเราไปถูกจุด
ที่เรากำลังบอกว่าเราจะไปสู่ประชาธิปไตยของเราไหม
ถูกแล้ว เพราะว่ากระบวนการเลือกตั้งเนี่ย
มันคือการคืนอำนาจให้ประชาชน ในการที่เขาจะตัดสินใจและเรียนรู้ ค่ะ
คือมันไม่ใช่แค่การตัดสินใจเท่านั้นนะ
มันมีกระบวนการเรียนรู้ระหว่างการ การกระบวนการก่อนที่เขาจะไปตัดสินใจ
มันก็จะเกิดการทบทวนหลายคนที่เคยไปปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง

ไม่แต่ตัวนำนำแกนนำเนี่ยคุณถึงขนาดตั้งพรรค
แล้วประกาศว่าจะพร้อมกับการเลือกตั้งแล้ว
ผมว่าในมิตินี้บรรยากาศในวันนี้เนี่ย
ผมว่ามันดีกว่าตอนตอนปีห้าเจ็ดในในในมุมมองในลักษณะของประชาชนนะ
เป็นแต่ว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ผู้เล่นที่มีอำนาจอยู่ในปัจจุบันเนี่ย
เขาอาจจะยังไม่อยากจะออกจากอำนาจ
ซึ่งจริง ๆ แล้วคนที่มีอำนาจโดยธรรมชาตินะ
คนที่มีอำนาจส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ค่อยอยากจะออกจากอำนาจหรอก
ดังนั้นเขาก็อยากจะเล่นเกมนี้ต่อ
อันนี้มันคือมันก็เลยกลายเป็นปัจจัยที่
ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าในในในส่วนของภาคประชาชนเนี่ย
ผมเชื่อว่าเขาเรียนรู้นะครับ แล้วก็กำลังเดินเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องแล้ว
คนที่ผมคิดว่าเขายังไม่เรียนรู้เนี่ย
คือคนที่มีผู้มีอำนาจในปัจจุบันนี้
และคิดที่จะสืบทอดอำนาจต่อ
คนกลุ่มนี้ต่างหากที่เป็นปัญหา
และเขาจะได้รับบทเรียนจากการตัดสินใจของประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ

ผมเป็นไปได้หลายคน
แต่ว่าคนที่ผมคิดว่าเป็นไปได้ยากมากคือคุณพลเอกประยุทธ์ครับ
เพราะว่าเรารอมาห้าปีเรารออะไรฮะเรา
รอเพื่อจะเพื่อจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นเป็นนายกรัฐมนตรีต่ออีก อีกสี่ปีเหรอ เดี๋ยว อันนี้ให้

เดี๋ยวเรียนถามว่าหลังยี่สิบสี่มีนาคมเนี่ย
ใครจะมาเป็นนายกถ้าเราคิดนะวันนี้
เอ่อเป็นไปได้หลายหลายหลาย solution นะครับ

คุณคุณหญิงสุดารัฐก็เป็นไปได้
คุณสมบัติมองโลกในแง่ดีไปหรือเปล่าคะดิฉันยัง ไม่เห็น ทำไมฮะทำไม
นี่ยังไม่เห็นชื่อใครขึ้นมาเลยนอกจากผลเอกประยุทธ์

ไม่คือมันเริ่มจากการเส้นตัดระหว่างคนที่มีอำนาจเดิม

คนอะไรไม่รู้มีแต้มต่อต้องสองร้อยห้าสิบในการเลือกตั้ง นะครับ
แต่ว่าอีกฝากหนึ่งคือพวกนักการเมืองที่ไม่มีไม่มีแต้มต่อ
ดังนั้นเนี่ยแน่นอนคุณพลเอกประยุทธ์ก็กลายเป็นชื่อที่ถูก
ได้เปรียบอะมันก็ถูกเลสขึ้นมาเด่นหน่อย
แต่ว่าพอเอาจริงเนี่ยพอมันเป็นเกมที่ประชาชนเป็นคนเลือกเนี่ย
ผมยังคิดว่าถึงแม้จะมีแต้มต่อเนี่ย
การเป็นนายกถ้าเป็นนะถ้าถ้าได้เป็นจริงๆก็เป็นเป็นแบบไม่สง่างาม
แล้วก็จะฝืนต่อฉันธรรมติของประชาชน
หมายความว่าแพ้แพ้แพ้เลือกตั้งอะแต่เป็นนายกอะ
มันมันถามว่าเป็นไปได้มันก็เป็นไปได้เพราะคุณมีแต้มต่อ
แต่ว่าความรู้สึกประชาชนต่อต่อสถานการณ์ที่คุณแพ้
แต่คุณคุณเป็นนายกคุณคุณยึดอำนาจรัฐอะไรอย่างเงี้ย
มันมันเป็นเรื่องที่เข้าใจยากครับ
รักและการบริหารประเทศ หลังจากนั้นเป็นต้นมา

ก็จะบริหารประเทศด้วยความยากลำบาก

อาจารย์หลังเราเลือกตั้งแล้วอาจารย์ว่าใครเป็นนายกคะ

ก็ยังคิดว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับ
คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าประชาชนจะไปโหวตให้ถล่มทลายเลยอย่างนี้ ไม่ไม่ผมสงสัยแต่แล้วก็พูดอย่างนี้ผมสงสัยขออนุญาตถามหน่อย เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ ยังไงคะอาจารย์ คือคนไทยเนี่ยก็โหวตโดยที่ หลายครั้งนะฮะก็เป็นการ
แสดงอารมณ์ทางการเมือง จำนวนมากนะครับ
คราวนี้ถามว่าอารมณ์การเมืองอยู่ตรงไหน

แต่ว่าอย่างเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เรื่องที่กรกตกำลังจะส่ง
ยุบพักไทย รักษาชาติเนี่ยนะครับ
ที่จะกลับมาเลือกพลังประชารัฐเยอะนะ

แต่เขาก็มองว่าก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยอีกฝั่งมา
มีคนอย่างนี้จำนวนเยอะมากเลยที่ ตัดสินใจเด็ดขาด

แต่ถามว่าพลเอกประยุทธ์จะชนะแบบถล่มทลายไหม
ผมว่ายากนะเพราะฐานเสียงของทางฝั่ง คุณทักษิณเนี่ย
มีมาค่อนข้างแน่นแล้วก็มีมาแต่เดิมนะฮะ
แต่ว่าเวลาผ่านไปห้าปีมันก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะครับ
อันนี้คืออันที่หนึ่งนะฮะ อ่า อ่าเชิญค่ะ
คราวนี้ถามว่าในแง่อย่างอื่นมีไหมนะครับก็
คนถืออำนาจรัฐก็มีความได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ

สมัยคุณทักษิณเป็นนายกครั้งที่๑มาเลือกเป็นครั้งที่๒
คุณทักษิณก็มีอำนาจรัฐอยู่ในมือ
ก็เป็นรัฐบาลโดยที่ไม่ได้ลาออกเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็จัดการเลือกตั้งโดยคุมทุกอย่างอยู่ในมือเหมือนกัน
คืออันนี้ก็มันก็เป็นลักษณะซึ่งเหมือนกันนะครับ
อาจารย์กำลังจะบอกมันก็ทีใครทีมันอย่างนี้เหรอคะ

แต่ว่าต้องให้ระบบมันเดินได้
คราวนี้ความสำคัญข้อใหญ่ใจความก็คือ
กรกตเนี่ยต้องต้องจัดเลือกตั้งให้ ให้มัน มีอะไรอะ

ซึ่งกรกตก็ต้องมีเสรีภาพที่จะดำเนินการได้พอสมควรนะครับ
มีอยู่ประเด็นหนึ่งที่อาจารย์นนท์พูดเป็นประเด็นแรกค่ะคุณสมบัติ
คือคุณสมบัติคิดว่าสิ่งที่ไทยรักษาชาติตัดสินใจทำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
มีผลต่อเสียงทางการเมืองที่จะโหวตกัน ยี่สิบสี่ มีนาคมไหมคะ?
จะมีผลกับเสียงที่เขาว่าจะไปเลือกประชาธิปัตย์แล้วก็จะไปโหวตให้ให้ให้คุณประยุทธ์แทน

อย่างเช่นคือมันเป็นสามเศร้านะ
หมายความว่าปีกฝ่ายทางการเมืองของปีกฝ่ายคุณทักษิณก็ดี
หรือประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นคู่ขัดแย้ง
สองพักเนี่ยก็เป็นคู่ขัดแย้งกันมามาตลอด
ตลอดตลอด ใช่ครับทีนี้เนี่ยถ้าเขาไม่เอาทักษิณ
คือไม่สับไม่ไม่ไม่ไม่เอาฝ่ายคุณทักษิณเนี่ย
เขาก็จะไปเลือกประชาธิปัตย์หรือเลือกพักอื่น
แต่ว่าพักอื่นที่ดูแข็งแรงที่สุดก็คือประชาธิปัตย์
ดังนั้นเนี่ยคนกลุ่มนี้ที่บอกว่าจะไปโหวตให้คุณประยุทธ์
ไม่ใช่เป็นคนที่จะไปโหวตให้กับเพื่อไทยไทยรักษาชาติ
หรืออนาคตใหม่ไม่ใช่มันคนมันมันคนละกลุ่มนะครับ
ดังนั้นเขาก็ดังนั้นคนคนกลุ่มนี้ก็คือคนที่ที่โหวตให้กับ ประชาธิปัตย์แหละ

แล้วก็แต่แต่พอเกิดเหตุการณ์เมื่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็
ทำให้เห็นว่าเออวิธีการแสดงฉันทามติที่ดีกว่านั้นเนี่ย
ชัดเจนกว่านั้นคือไปโหวตให้กับพรรคพลังประชารัฐไป
เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจารย์ ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วยฮะ คืออย่างนี้
โดยปกติเนี่ยมันมีคนจำนวนหนึ่งนะซึ่งเราก็ต้องใช้คำว่าเป็นกลุ่มคน

หรือการเมืองในประเทศไทยที่พร้อมจะเปลี่ยนฝั่ง
และอีกอันหนึ่งที่เยอะมากในสังคมไทยนะฮะ
คือคนไทยจำนวนมาก
มองว่านักการเมืองพักไหนมันก็เลวเหมือนกันหมด
แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายทางการเมือง
เป็นพวกที่เกิดความเบื่อหน่ายทางการเมืองนะครับ
พอมีสภาพอย่างนี้นะครับ

แต่คิดว่าเลือกสิ่งที่เลวน้อยที่สุด

คนจำนวนเหล่านี้มีมากพอสมควร
แล้วก็อาจจะไม่ได้ชอบประชาธิปัตย์นะ
มีเยอะคนที่ไม่ชอบประชาธิปัตย์นะ
คนที่ไม่ชอบเพื่อไทยและประชาธิปัตย์
ไม่ชอบสักคนเลยก็มีเยอะนะครับ

คนมาเลือกตั้งของประเทศไทยนี่มัน

แล้วคนที่ไม่ต้องการแสดงความเห็นทางการเมืองอย่างนี้
หลายคนก็เริ่มออกมานะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับไทยรักษาชาติสัปดาห์ก่อนเนี่ย
แทนที่จะเป็นประชาธิปัตย์
น่าจะไปพลังประชารัฐไปเลย

เขารากฐานจริงแล้วปัจจัยปัจจัยสำคัญที่สุดเลยนะ
ของการตัดสินใจว่าจะเลือกหรือไม่เลือกใครเนี่ย
ปัจจัยเนี่ยมันคือปัจจัยทางเศรษฐกิจ
จะสังเกตว่านโยบายของทุกพรรคการเมืองเลยเนี่ย

เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจครั้งนี้มันไม่ใช่มันไม่ใช่สถานการณ์ธรรมดานะ
เขาไม่ได้รอเขาไม่ได้รอคุณคุณประยุทธ์มาเป็นนายกต่อ
เพราะว่ามันทนไม่ไหวต่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ
ปัจจัยเศรษฐกิจเป็นปัจจัยที่ทำให้คนตัดสินใจว่า
ต้องการที่จะขอให้คุณประยุทธ์กลับบ้านไปเลี้ยงหลาน
แล้วก็ใครก็ได้ที่อยู่ในเกมการเมือง
เข้าสู่ระบอบนะครับแล้วก็แข่งขันกัน
ผมก็เชื่อนะครับว่าคนที่ยอมรับการกติกาการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ต่อพอสู้กันถึงที่สุดปุ๊บเนี่ยใครเป็นรัฐบาลเนี่ย
ผมคิดว่า เสถียรภาพเนี่ยมันก็จะมีอยู่พอสมควร
ยกเว้นว่าถ้าเป็นคู่ขัดแย้งกับกับกับรัฐในปัจจุบันนี้เท่านั้นนะหมาย
ว่าถ้าเป็นเป็นนักเป็นพรรคการเมืองอยู่ตอนปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะไม่ออกจากเกมนี้ไปสู่บนถนน
หากการเลือกตั้งครั้งนี้มันโหวตออกมาแล้วฝ่ายการเมืองของพรรคการเมืองเนี่ยเป็นรัฐบาล
อาจารย์อาจารย์คิดว่าเสียงตอนนี้เนี่ยนะคะคือถ้าพลังประชารัฐได้จะได้จากตัวเอง
หรือพลังประชารัฐยังต้องหวังว่าจะจับกับใครหรือพึ่งพาเสียงที่สนับสนุนเช่น
พักคุณภัยบูลหรือพักของดิฉันขออนุญาตเรียกพักคุณลุงกำนันน่ะ
คืออันนี้ยังสำคัญต่อพลังประชารัฐไหมคะ สำคัญครับ
คือพลังประชารัฐเดี่ยวๆเนี่ยไม่มี ผมคาดว่านะอันนี้ผมอาจจะผิดก็ได้
แต่ผมคิดว่าไม่ได้จำนวนสอสอพอที่จะตั้งรัฐบาลพักเดียวได้
อาจารย์ลองมีตัวเลขในใจไหมที่ว่าไม่น่าจะพอแต่จะมีในกระเป๋าสักประมาณเท่าไหร่คะ
แหมตอบยากฮะ ประเมินไม่ถูก
เมินไม่ถูกเพราะว่าผมยังไม่เห็นคือผมรอดูผลโพลหลังจากเหตุการณ์ยุบพักก่อน
เดี๋ยวอาจารย์พูดเต็มปากเลยเหรอยุบพรรคยุบพรรคเลยเหรอ?
ก็คงจะมีแนวโน้มนะเดาคิดว่าคาดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
ตอนนี้ยังไม่มีสื่อหรือว่าสำนักไหนทำโพลนะ
เพราะว่าฝุ่นตลบแล้วก็มันไม่นิ่งพอที่จะทำได้
มันเป็นช่วงเปลี่ยนเป็นเรื่องใหญ่มาก

ถ้าจับน้ำเสียงอาจารย์คือพลังประชารัฐ
คงไม่ได้ได้เสียงสอสอด้วยตัวเองมากนัก
ซึ่งแน่นอน ได้มากพอสมควร
เพราะว่ามีสอสอเก่าที่ครองพื้นที่เข้ามาเยอะ
แต่จะได้เยอะจนกระทั่งตั้งรัฐบาลพักเดียวได้เนี่ยผมไม่เชื่อ

เพราะฉะนั้นรัฐบาลคงจะเป็นรัฐบาลผสม
แต่จะผสมอะไรกับอะไรเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่เห็นชัด
นะฮะ เอาเอาแบบไม่ชัดก็ได้อาจารย์แบบเบลอๆน่าจะผสมกับใครบ้างคะ

เมื่อวานคุณอภิษฎมานั่งดีเบตในรายการของไทยรัฐนี่

แล้วก็พูดกี่ทีกี่ทีก็คือคุณอภิษฎพร้อมจะเป็นนายก
ประชาธิปัตย์พร้อมจัดตั้งรัฐบาลนะ
เขาก็ต้อง เล่นหมวก นั้นน่ะ พร้อมจัดตั้ง นะไม่ใช่ไปช่วยเขาจัดตั้ง
เขาก็ต้องเล่นบทนั้นถามว่าคุณอภิษฎเอาลึกแล้วรู้ไหมว่าตัวเองจะได้เสียงเท่าไหร่

ผมว่าคุณอภิษฎก็ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นแต่ปากก็ต้องพูดอย่างนั้น
มันก็เป็นเรื่องปกติในทางการเมือง
เพราะว่าในทางการเมืองเนี่ยนะครับคนเราไม่ได้เลือกคนที่เราชอบ

ผมทำวิจัยออกมาเนี่ยนะครับพบเลยว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าจะโหวตใครเนี่ยนะครับ
โอเคความเห็นอุดมการทางการเมืองตรงกันอันนั้นเป็นตัวหนึ่ง
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมั่นใจว่าคนที่เราชอบ
แล้วเขามีแนวโน้มจะชนะด้วยเนี่ย
คนจะเทและเฮโหวตไปหาคนนั้นทันที
เพราะฉะนั้นคนที่ถืออำนาจรัฐเนี่ย จะได้เปรียบอย่างมากเลย
เพราะว่าเขามีอะไรบางอย่างซึ่งคนจะเชื่ออย่างนั้นนะครับ
นี่เวลาเราเอาชื่อพักการเมืองมาพูดนี่มันไหลมากเลยนะอาจารย์ค่ะ
เดี๋ยวขออาจารย์อนนท์สั้นเดี๋ยวฉันกลับไปที่คุณสมบัติ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าพลังประชารัฐ
ไม่สามารถได้เสียงในการจัดตั้งรัฐบาลพักเดียว
อันนี้ทุกคน แต่ก็จะได้เสียงพอสมควรนะครับ
ส่วนที่จะมาร่วมด้วยคืออาจารย์มองว่าประชาธิบัติมาแน่เหรอคะ?

มีอันไหนอีกที่นั่นอ้อพักกลางอย่างเช่น ของสุวัสดิ์
ไม่มีใครอยากเป็นฝ่ายค้าน
แต่สถานการณ์แบบนี้มันเหมือนที่ผ่านมาในอดีตเหรอคะ

มีครับนักการเมืองก็อยากมีทำมาหากินได้
อยากมีอำนาจอยากมีผลประโยชน์เหมือนกันหมดนะครับ
มันเป็นสัตว์การเมืองชนิดหนึ่งซึ่งเหมือนกันหมด
เพราะว่าทุกคนต้องการจะ ทำให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์สูงสุด
อันนี้มันเป็นเรื่องปกติก็ไม่ได้ทำเพื่อประเทศชาตินะ

คุณสมบัติมองเหมือนกันไหมคะคืออันนี้คือ
ภาพเดียวกันไหมคะว่าเนี่ยเขาจับกันแน่
คือผมผมดูคุณอภิษฎแล้วผมคิดว่าประชาธิปัตย์เป็นตัวแปร

ครับ คือ ใครว่าอะไรมา

ผมกลับรู้สึกว่าหลายคือผมเห็น
การประกาศจุดยืนคุณอภิษฎเนี่ยนะครับ

รัฐบาลชุดนี้เนี่ยผมว่าเขายืน

นะครับดังนั้นเนี่ย

ไม่รู้นะผมผมผมรู้สึกว่าคนอย่างคุณอภิษฎ

คือภาพลักษณ์ของคุณประยุทธ์ณเวลานี้

มันเสียเสียคลาส
พอสมควรผมพูดอย่างนี้ดีกว่า นะครับ

ไปพูดว่าไม่ไม่

แต่ถึงเวลาจริงเนี่ยเขาตะบัดสัตว์
อีกรอบหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่

ไม่ไปร่วมไม่ไม่ไปสนับสนุน

พรรคพลังประชารัฐอาจจะมีข้อเสนอว่า

ผมว่าข้อเสนอจะออกมาแบบนี้

คืออะไรมันก็พลิกได้อันนี้ผมผมไม่
เดี๋ยวนะคะคือตอนนี้พังงาดมากเลยเดี๋ยวนะคะ
พลเอกประยุทธ์อยู่ดีก็หายไปอย่างนี้เหรอคะ?

ถึงคุณมีสองร้อยห้าสิบคุณก็อยู่ด้วยความยากลำบาก
ถ้าประชาธิปัตย์ไม่เข้าไปเนี่ยในสภาล่างอะมัน
เสียงมันไม่ได้มันมันมันไม่ถึงกึ่งหนึ่งอะ

ผมไม่ได้มองอย่างนั้นคือผมมองอย่างนี้ว่า
ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ของทฤษฎีเกม
ซึ่งมันตกลงกันไม่ได้

เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบรกแป๊บเดียวนะคะ
แล้วพลเอกประยุทธ์อะไรยังไง

ก็ไม่มีเสียงก็สมการไม่มีเสียง

ถึงขนาดนั้นคงมีเสียงเยอะพอสมควร
เราคง เราคงอยู่กันคนละสังคมนะอาจารย์ ว่า Cabinet เดี๋ยว เอาใหม่

คนเลือกเลือกคุณพลเอกประยุทธ์สังคมผมนี่ไม่มีเลย หาไม่ เจอ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวขอพักเดี๋ยวแต่ดิฉันงงทั้งสองท่านนะคะ

แล้วพลเอกประยุทธ์ลุงตู่จะไปไหนอยู่ไหนถ้าไม่ได้เป็นนายก
จะยอมให้คุณอภิษฎเป็นเหรอสักครู่ค่ะ

เฉพาะจากสองพักการเมืองใหญ่อย่างเพื่อไทยนะคะ
แล้วก็อย่างประชาธิปัตย์อาจจะมีอาจจะมีอนาคตใหม่ที่พูดขึ้นมาด้วยคือ
เรื่องของธรรมเนียมใครได้คะแนนสูงสุด
ปกติเขาก็จะให้เกียรติพักนั้นในการจัดตั้งรัฐบาลรวบรวมเสียงมาก่อนใช่ไหมคะ
แต่สองร้อยห้าสิบสวที่เราพูดค้างคากันมาตั้งแต่เมื่อวาน
คือพอรวมสองร้อยห้าสิบสวไปอาจารย์ก็คิดว่า
ก็เป็นไปได้ที่คุณประยุทธ์จะไม่ได้เป็นนายกหลังเลือกตั้งเหรอคะ?

ที่ผมพูดนั่นก็คือหมายความว่าประชาธิปัตย์ได้เสียงค่อนข้างน้อยหน่อยแล้วก็
แต่ว่าแหมมันคุยกันไม่ได้เลยเสียงมันแตกกระจุย
นั่นคือเป็นเคสที่ตามทฤษฎีเกมก็บอกว่ามีโอกาสที่
เพราะกิจสังคมสมัยคุณคึกฤทธิ์สิบแปดเสียงยังเป็นรัฐบาลมาแล้วเลย
แต่ว่าสามารถจะเลี้ยงลิงได้
แต่ว่าเสียงที่ตุนอยู่แล้ว สองร้อยห้าสิบ จาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยพอโหวตเนี่ยมันก็คือครึ่งหนึ่งนะฮะ

ขึ้นไปคือเดี๋ยวอาจารย์คือเป็นไปได้แต่น้อยที่นายกจะไม่ใช่
พลเอกประยุทธ์ อ่าเป็นไปได้แต่น้อยมาก น้อยมาก
ส่วนสองร้อยห้าสิบสวเนี่ยสองร้อยห้าสิบสวนี่เรียกว่าเป็นปัจจัยแปรผันใดๆไหมคะไม่ต้อง
ไม่ต้องเอามาคิดอ่าปัจจัยคงที่เสียงไม่แตก ผมว่าเป็นปัจจัยคงที่นะ

อาจารย์แล้วทีนี้ตกลงว่าเป็นอย่างที่คุณสมบัติบอกไหมคะว่า
ถ้าประชาธิปัตย์เขาต่อลองขึ้นมาก็ไม่แน่เพราะเขาอาจจะเป็นคนเปลี่ยนเกม
คือโอกาสมันน้อยมากนะที่ประชาธิปัตย์จะต่อรอง
ผมก็พูดตรงว่าอำนาจรัฐนั้นก็อยู่ที่ปลายกระบอกปืน
ไม่ใช่อยู่ที่ประชาชนเหรอครับอาจารย์

จะคอมมิวนิสต์หรือจะอะไรทุกอย่างที่เห็นมาเนี่ยนะฮะ
อำนาจรัฐอยู่ที่ปลายกระบอกปืนทั้งนั้นนะฮะ
ประเทศไทยนี่อำนาจรัฐอยู่ที่ปลายกระบอกปืน
ผมไม่ได้บอกว่าผมเห็นด้วยนะ
แต่ผมบอกว่านี่คือผมมองการเมืองตามสิ่งที่เป็น วิถี
ไม่ได้อยากบอกไม่ได้บอกว่าอยากให้เป็นอย่างนั้น

แต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ยอำนาจมันเป็นของประชาชน
เพียงแต่ว่าในวัฒนธรรมทางการเมืองเราเนี่ย
มีคนที่อยู่นอกอำนาจนอกระบบเนี่ยเข้ามาแย่งชิงนะครับ
อำนาจของประชาชนไปเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ทำให้
เราจะต้องกลับไปสู่วิถีทางประชาธิปไตยที่เป็นตามหลักการก่อนนะครับ
แล้วก็ คนที่อยู่นอกระบบเนี่ยก็จะต้องกลับกรมกองอะกับ
กลับบ้านมั่งคนอายุมากแล้วก็กลับบ้านไม่มีหลานก็ไปปลูกต้นไม้
อย่างคุณประยุทธ์เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องปลูกต้นไม้นะ
แกชอบแนะนำเรื่องปลูกนู่นปลูกนี่นะผมว่านี่เป็นโอกาสเลย
จริงแล้วไม่ดีกับชีวิตแกนะที่พูดตรงนะมันเสี่ยง
เพราะว่าการที่แกเข้ามาสู่สวสองร้อยห้าสิบนี้จะโหวต
จะโหวตตั้งแต่ยกแรกเลยไหมว่าจะเข้ามาโหวตตั้งแต่ยกแรก
ในการเลือกว่าให้ใครเป็นนายกหรือจะปล่อยให้สอสอเนี่ยเขาโหวตกันก่อน
คือที่ที่สองพักใหญ่เขาพูดเนี่ยเขาก็อยากจะจัดการกันเองก่อน
โดยให้สวเนี่ยฟังเสียงประชาชน ค่ะคือคุณต้องคุณต้องอยู่คุณต้องอยู่
ขยักสองอะคุณต้องอยู่ขยักสองคือถ้าพวกสสมันไปไม่ได้แล้ว
มันเลือกกันเองไม่ได้แล้วอะใช่ไหมรัฐมนูลฉบับนี้ก็มีแต้มต่อ
คุณจะเข้ามาจังหวะนั้นคุณได้แต้มต่อคุณยังคุณยังเสียบเข้าไปในจังหวะแรกของ
คุณไม่ให้เขาเขาคุยกันก่อนอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็มีสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูลเขาก็เขียนไว้แล้วเนี่ยค่ะ
หลักการส่วนหนึ่งนะแต่หลักเกณฑ์เขาเขียนไว้แบบนี้ค่ะ
ไม่ไม่หลักเกณฑ์ก็คือสมมุติว่าถ้าไม่มีไม่มีคนที่คนที่ถูกเสนอชื่อ
แต่ว่าเขาถูกเขาเสนอชื่อแล้วใช่ไหม อ่าอยู่ในบัญชีของ

เพราะฉะนั้นคุณสมบัติคิดว่าจำเป็นไหมที่สวต้องรอสอสอก่อน
หรือสวเขาก็มีสิทธิ์
โดยโดยสามัญสำนึกเลยนะครับผมว่าเรื่องนี้ไม่น่าจะมีความซับซ้อน
โดยสามัญสำนึกการเลือกตั้งนี่เป็นการเลือกตั้งโดยประชาชนเป็นคนโหวต
สวที่ไม่ได้ผ่านจากการเลือกตั้งมาเนี่ยคุณใช้ฉันทามติจากอะไรครับ
ไปโหวตร่วมไปแข่งกับประชาชนที่เขาโหวตมาด้วยสามัญสำนึกนะครับ
ก็ตามรัฐมนูลเขาให้โหวตถ้าไม่ทำ
ตามรัฐธรรมนูลก็ฟ้องศาลรัฐธรรมนูลตั้งรัฐบาลไม่ได้อีกก็ไม่จบแล้วจะเอาไง
มันสอสอห้าร้อยสวอีกสองร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ที่มีสิทธิ์ในการเลือกนายกทำไมต้องรอสอสออะ
ถ้าไม่ทำตามกฎหมายมันก็ไม่เป็นไปตามหลัก
หมายอะไรครับแต่แต้มต่อสองร้อยห้าสิบมันกฎหมายอะไรครับ
คุณอาจารย์ไปคิดว่าเป็นโอเคมันสถานะเป็นกฎหมายก็จริงนะ
แต่ขอโทษนะโดยโดยโดยหลักสามัญสำนึกนะ
เราก็รู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นส่วนเกินอะ
มันเป็นความมันเป็นส่วนเกิน
ช่วงที่รัฐบาลใช้มีมาตรา สี่สิบ
มีกฎอายการศึกคนออกไปแสดงความคิดเห็น

แล้วอาจารย์จะบอกว่าไอ้การโหวตประชามติครั้งนั้น
มีความชอบทำแบบแบบถึงขนาดว่ามัน

กฎหมายมันก็ต้องเป็นไปตามหลักนิติรัฐ
ถ้าจะเอาแบบที่คุณสมบัติว่านะ
คุณสมบัติก็ต้องไปทำหน้าที่ล้างล้มรัฐมนูลให้สำเร็จก่อน

ไม่ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์บอกอาจารย์ยอมรับวิถีทางของปืนได้เนี่ย
คนที่จะมีความชอบธรรมแบบนี้ก็ต้องมีอำนาจปืนใช่ ไหมคือคือ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ขออนุญาตแย้งขออนุญาตแย้ง ไปไกลละ

เพราะอาจารย์ยึดยึดหลักอำนาจปืนนี่ไปกระบอกปืนอะ

แล้วมันเขียนไปแล้วอักษรแล้วคะคุณสมบัติ
นี่เวลาอยู่ในสภาอยู่ใน
อะไรมันก็จะมีการแก้ไขกฎหมาย

เพราะกฎหมายบางทีมันไม่มีความเป็นธรรม

ดังนั้นเนี่ยมันก็มีความพยายามในการแก้กฎหมาย
การที่ยึดกฎหมายแล้วบอกกฎหมายเป็นสิ่งถูกต้องเลยเนี่ย

เดี๋ยวนะคือผมมองอย่างนี้ว่า
ไม่ได้บอกว่าไอ้สองร้อยห้าสิบนี่ถูกร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

แต่หมายความว่าเมื่อกติกามีมาแล้วก็เคารพ
ถ้าจะไม่เอาตามกติกานี้เนี่ย
ทางฝั่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็ต้องล้มไปก่อน
กติกาซะก่อนแล้วค่อยจะไปจัดเลือกตั้ง

แต่ทำเลยครับถ้าจะทำผมก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำได้
อาจารย์ค่ะเวทีดีเบตของไทยรัฐเมื่อวานนี้
ใช้คำว่าเหมือนกับประเพณีปฏิบัติที่เราทำกันมามารยาททางการเมือง

หรือเอารายลักษณอักษรรัฐธรรมนูลล่าสุดที่เขียนเท่านั้น
เนี่ยมันมาก่อนนะในแง่กฎหมายเนี่ย
มันเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรมันจะมีศักดิ์สูงกว่าจารีตนะฮะ
ตอนนี้มันเขียนเป็นรายลักษรอย่างนี้แล้วถ้าไม่ทำเนี่ย
ก็จะไปมีปัญหาที่สารรัฐมนูลอีก

กติกาเขียนมาแล้วก็ต้องเคารพ
ถ้าคุณจะคิดว่ากติกานี้ไม่เป็นธรรมนะ

ผมก็ไม่เห็นด้วยสมัยคุณยิ่งรักออก
ผมก็ออกไปสู้กลางถนนเพื่อที่จะทำให้มันหมดไป
ถ้าคุณสมบัติเห็นว่ามันไม่เป็นธรรม
คุณก็ไปปลุกเล้าประชาชนให้ออกมา
สู้ผมผมมองอย่างนั้นคือ

มันก็ต้องไปตามกฎหมายที่เขียนไว้
เราต้องเคารพกฎหมายตามหลักนิติรัฐ
ประเด็นนั้น ผมบอกว่าเขาเขียนไว้อย่างนี้ กติกามันอย่างนี้ถ้าไม่ทำตามที่เขา อ่า
อักษรเขียนแบบนี้แต่ถูกโต้แย้งในแง่ของหลักนิติธรรมหรือว่าหลักการ
ทีนี้เรียนขอลองแทรกเข้าไปว่าแล้วสวสองร้อยห้าสิบเนี่ยควรคำนึงถึงอะไรบ้าง
ในเมื่อมันมีข้อโต้แย้งแบบนี้ ลายลักษณ์อักษรเนี่ยมีสิทธิ์จริง
แต่โดยวิธีปฏิบัติประเพณีปฏิบัติหรือเราจะเรียกว่า
ริยธรรมทางการเมืองมารยาททางการเมืองใดก็แล้วแต่
สองร้อยห้าสิบนี้ควรจะยังไงคะ
เขาก็ต้องทำตามกฎหมายนะเขียนว่ายังไงก็ต้องทำตามอย่างนั้นนะครับ
ไม่งั้นมันก็ไม่มีปัญหาในสารรัฐมนูลอีกไม่จบ
สองร้อยห้าสิบก็ต้องทำไหมคุณสมบัติขอสั้นๆเดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อ

ผมเคยถกกันเรื่องนี้กับคุณภัยบูลนะ

คือผมความเข้าใจของผมพื้นฐานผมก็คือว่าในขยักแรกแล้วเนี่ยมันจะเป็นการเลือกโดยโดยสภาล่าง แล้วก็ถ้าไม่ได้แล้วเนี่ยก็จะมีการ
ให้มีคนนอกเอาชื่อคนนอกเข้ามาแล้วสวเนี่ยก็จะเข้ามาโหวตในครั้งที่สอง อ่าจะบอกว่าอยู่ตั้งแต่แรกเลยค่ะ สักครู่
คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นข้อถกเถียงกันตั้งแต่เวทีดีเบตเมื่อวานเลยนะคะ
ว่าสองร้อยห้าสิบสวที่มาโดยคสชเนี่ย
จะร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ซึ่งเมื่อวานนี้พรรคใหญ่
ก็พยายามจะบอกว่าโดยมารยาททางการเมืองที่เขาปฏิบัติกันมาเนี่ย
ซึ่งปีนี้ไม่รู้ขั้นตอนจะเป็นยังไงค่ะอืม
คุณสมบัติคาใจมากแต่เมื่อวานข้อโต้แย้งก็แบบนี้ว่า
ก็รายลักษรมีแล้ว ผ่านประชามติแล้ว
ก็ต้องทำตามรายลักษณอักษรสิจะมาอ้างอะไรอีกอะคะ ก็ก็
ก็ต้องสวก็ต้องสำเนียกนะครับว่า
เขาไม่ได้มาจากการเลือกของประชาชน
แล้วนี่มันเป็นเวทีทางการเมือง
ซึ่งอยู่ในวิถีทางประชาธิปไตยเนี่ย
หากเราไม่ได้มาจากการโหวตของประชาชน
เป็นผู้แทนของประชาชนมาเนี่ยนะครับ
คุณก็จะต้องอยู่ในสถานะที่เจียมเนื้อเจียมตัวพอสมควร
อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะสำหรับคนนอก
ส่วนคนที่ผ่านกระบวนการเลือกโดยประชาชนมา
ก็ต้องสำเนียกว่าประชาชนเนี่ย
เขาเลือกคุณมาเนี่ยเพื่อที่ให้คุณทำหน้าที่นะครับ
ไม่ควรที่จะใช้อำนาจนอกระบบเข้ามา จุนเจือตัวเอง
หรือไปสับสนุนอำนาจนอกระบบ นะครับ
คือหมายความว่าเป็นไปได้ก็ให้ฝ่ายการเมืองเนี่ย
ซึ่งมีอยู่ห้าร้อยคนเนี่ยพยายามจนถึงที่สุด
ว่าทำยังไงเกมนี้จะเป็นเกมที่ฝ่ายการเมืองเนี่ย
จะสามารถนำพา ประเทศเนี่ยเดินหน้าไปได้ด้วย ด้วยตัวเอง
โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพาเสียงจากสวสองร้อยห้าสิบเสียงนี้
ค่ะ อาจารย์อานนท์ค่ะ อาจารย์ว่าถ้าสวสองร้อย
เหมือนกับไม่ได้เป็นไปตามที่เสียงประชาชนส่วนใหญ่เลือก
สมมุติสมมุตินะสมมุติอาจารย์ว่าวุ่นวายไหมคะ?
ก็ไม่รู้จะอะไรจะเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าสองร้อยห้าสิบของสว
เขาก็ทำหน้าที่ตามรัฐมนูลนะครับ
เขาอาจจะไม่ได้ผ่านการเลือกของประชาชนอันนี้ผมเข้าใจ
คราวนี้ปัญหาก็คือว่า เราอาจจะเคยชินกับจารีตแบบแบบเดิมที่ เฉพาะสสเลือกมาโดยตลอด
ซึ่งเท่าที่รู้มันมีน้อยมากนะที่สวเข้ามาโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับน้อยมาก
ในประเทศไทยผมเข้าใจว่าจะมีสักครั้งเดียวหรือยังไงซึ่งผมอาจจะไม่ทันนะครับ
แต่ว่ามันเราก็ยังไม่ชินคราวนี้ความไม่ชินเราก็เลย
กลายเป็นประเด็นเถียงกัน แล้วผมกำลังมองว่าเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาต่อไปไหม
ว่าตั้งรัฐบาลจะลงเอยไหมถ้าเกิดตั้งไม่ได้มันจะมีอะไรเกิดขึ้น
จะไปรอสารรัฐมนุนตีความไหม จะวุ่นไหมอะไรจะมีอะไรเกิดขึ้นมันมันก็เป็นไปได้ วุ่นไหม
เพียงแต่ว่าผมก็อยากให้มันจบได้แบบสวยนะครับ
กำลังจะถามคำถามนี้ค่ะเหลืออีกไม่กี่นาที
อาจารย์ถ้านะคะผลการเลือกตั้งออกมาอย่างไรก็แล้วแต่ แล้วบวกสวสองร้อยห้าสิบคนเข้าไป
แล้วสมมุติว่าคนที่เป็นนายกคือพลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะเป็นเสียงข้างน้อยหรือไม่ก็แล้วแต่
แต่นายกคือพลเอกประยุทธ์คำถามคือ บ้านเมืองจะดีขึ้นยังไงคะ
บ้านเมืองจะดีขึ้นยังไง ผมก็ไม่ทราบนะครับ
จะดีกว่าสี่ห้าปีที่ท่านอยู่หลังรัฐประหาร
ว่ายากเพราะท่านไม่ได้มีอำนาจเต็มในมือแล้ว
อันนี้ก็พูดตรงเพราะว่าเลี้ยงนักการเมืองดูแลนักการเมือง
มันคือลิงทั้งนั้นลิงที่แสวงหาผลประโยชน์และอำนาจ

ในการที่จะเป็นนายกรรมตรีหลังการเลือกตั้ง

แต่ว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์กลับมาเป็นนายกอีกครั้ง
ก็อาจจะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นกว่าอย่างน้อยก็สี่ห้าปี

แต่จะอยู่ได้นานแค่ไหนผมก็ยังไม่แน่ใจเลย
แย่กว่าเดิมยังจะเลือกอีกเหรอครับ

อันนี้เรื่องที่หนึ่งนะเรื่องที่สองเนี่ย
สภาสูงที่อาจารย์อ้างเรื่องที่อังกฤษเนี่ย
เขาเป็นสภาสูงก็จริงแต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลือกนายก

งั้นเวลาอาจารย์อ้างเรื่องนี้อาจารย์อ้างไม่ได้มาเปรียบเทียบกับสังคมไทย
ไอ้สว สภาสูงที่ที่ที่อังกฤษเนี่ยเขาสืบทอดทางสายโลหิตด้วยนะ
หมายความว่ามันไปมันขนาดนั้นเลยแต่ว่าเขาไม่มีอำนาจเขาให้เป็นเกียรติ
มันเป็นสภาให้เกียรติกันแต่นี่ให้อำนาจป้อนให้เดาให้ดาบเรียบร้อยเลย
แล้วคุณคุณเลือกนายกได้แล้วคุณคุณคุณจะไปโปรไปไปไปเขาเรียกอะไรไปรับรองสถานะ อะไรมากมายกับกับคนแบบนี้ครับ
คือกำลังจะบอกว่าไม่ว่าสวจะมีที่มาแบบไหน
มันจะเชื่อมโยงกับอำนาจหน้าที่ที่ได้ถูกไหมคะของแต่ละประเทศแตกต่างกันไป

แต่ว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในการไปไปทำเรื่องใหญ่โดยเฉพาะเลือกเลือกฝ่ายบริหาร
มันถึงเป็นแบบนี้ไงครับผมถึงว่าว่าเราเราถึงว่า
เราจะต้องพยายามเอาสิ่งเหล่านั้นออกไปแล้วเราเรียนรู้ที่จะอยู่ในเส้นทางนี้ไปด้วยกัน
คนละหนึ่งนาทีสุดท้ายเริ่มจากอาจารย์ก่อน
หลังเลือกตั้งอาจารย์คิดว่าจะดีกว่าตอนที่เรียกร้องกันตอนรัฐประหารไหมคะ
น่าจะดีกว่าอย่างน้อยก็ไม่มาฆ่ากันตายกลางถนน
นั้นในมุมนั้น อาจารย์ฝากความหวังไหมสมมุติว่านายกคือพลเอกประยุทธ์
คือมีใจจะฝากความหวังไหม
ก็หวังว่าท่านจะกล้าใช้อำนาจรัฐในมือทำในสิ่งที่ถูกต้องเพื่อประเทศชาตินะ
คือที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าท่านเป็นคนเกรงใจคนหน่อมแน้มในหลายเรื่อง
ผมรู้สึกว่าการเป็นประเด็จการเนี่ยควรจะใช้อำนาจประเด็จการให้เป็นประโยชน์
แล้วก็กล้าฟันทงทำในสิ่งที่ต้องทำนะฮะแต่คราวนี้
หลังเลือกตั้งท่านก็อาจจะทำได้ยากขึ้นอีกเพราะอำนาจท่านจะไม่เบ็ดเสร็จแล้วนะครับ
คุณสมบัติปิดท้ายค่ะยิ้มหวานอะไรคะ ถามว่า ลืมคำถามเลย คำถามว่า
คือถามว่าถ้าพลเอกประยุทธ์เป็นนายกบ้านเมืองเป็นยังไงในมุมมองณวันนี้
คือหนึ่งผมคิดว่าบ้านเมืองไม่ดีขึ้น
แต่ว่าในทางการเมืองผมเชื่อว่าจะบันเทิงมากเลย
เราก็จะได้เห็น เห็นการซักฟอกแกแบบแบบแบบที่ในสภาเขาทำกัน
แล้วผมก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นความบันเทิงเพื่อแลกกับ ความตกต่ำทางเศรษฐกิจที่มันจะมันจะเกิดขึ้นต่อต่อ
อย่างที่แกบริหารมาห้าปีในในอำนาจเต็มของแกเนี่ยแกยังทำไม่ได้เลย
เราไม่รู้ว่าผลเลือกตั้งจะเป็นยังไงนะคะเราคุยณวันนี้
ซึ่งกว่าจะไปถึงณวันที่ได้เลือกตั้งแล้วจัดตั้งรัฐบาลแล้วได้นายก
ซึ่งไม่รู้อะไรเกิดก่อนกันด้วยซ้ำไปนะคะจัดตั้งรัฐบาลกับได้นายกเนี่ยนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ณวันนั้นคือวันที่เราทุกคนน่าจะอยากเห็นค่ะ
ส่วนจะฝากความหวังไหมแล้วแต่แต่ละท่านวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับอาจารย์ครับ ลาไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ